อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะคะ

ก่อนหน้านี้ประกาศตามหาตัวกันให้วุ่น
เข้าใจว่าน่าจะถูกฆาตกรรมไปแล้วด้วยซ้ำ

ใช่ค่ะพระลูกวัดของวัดบ้านพร้าว

หายตัวไปในเทือกเขาผาขี่ควายตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคม

คือหายข้ามปีจริงจนทั้งครอบครัวและญาติคิดว่า

เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนขึ้นไปกันสองรูปใช่ไหมคะ
ไปกับพระอีกรูปนึงแล้วปรากฏว่ากลับมาแค่รูปเดียว
แล้วพระเด็ดเนี่ยหายตัวไปร่องรอยก็หาไม่เจอ
สุดท้ายเนี่ยค่ะเจอตัวแล้วนะคะคุณผู้ชม

ไปเจอตีสามเช้ามืดวันนี้แหละค่ะ
เจอที่ถ้ำห้วยน้ำใสบนเทือกเขาผาขี่ควายนั่นแหละ
ห่างจากจุดค้นหา ห้า กิโลเมตรค่ะ
สภาพพระเด็ดเนี่ยก็ยังแข็งแรงพูดได้นะคะ
มีสติแต่ว่าผอมลงค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวพักฟื้นร่างกายที่โรงพยาบาล
สมเด็จพระยุพราชนครไทยทันทีเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าพระเด็ดเนี่ยถือว่าสภาพร่างกายยังโอเค
ยังมีสติดีพูดจาตอบโต้ได้
แต่น้ำหนักตัวเนี่ยถือว่าลดลงไปมากเลยค่ะ
ซึ่งพลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
พร้อมกับคณะก็มาที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
มาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจหลังจากมีการเตรียมแผนใช้
ค้นหาแล้วอะค่ะ แต่เคราะห์ดีจริงๆชาวบ้านมาเจอตัวซะก่อนก็เลยช่วยกันได้ อ้อ ค่ะพระเด็ดเนี่ยเล่าเหตุการณ์หลงป่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา รับกิจนิมนต์จากญาติโยมให้ขึ้นไปสวดมนต์
ในการทำพิธีตั้งเสาปักทงชัยใหม่
หลังจากที่เสาหักไปเพราะแรงลมนะคะ
ซึ่งก็เสานี้มันอยู่บนยอดเขาผาขี่ควาย
ก็เลยมาพร้อมกับพระอำนาจ

พระอำนาจเลยเดินขึ้นไปถึงยอดเขาก่อน
พอหายเหนื่อยนะคะท่านก็เดินตามทางไปเรื่อย

คือมองไปตรงไหนกลายเป็นป่าไปหมดเลยค่ะ
ก็ตัดสินใจอย่างนี้ว่าถ้างั้นกลับวัดบ้านพร้าวก่อย
ด้วยการเดินไปทางซ้ายมือตลอด
แต่กลับกลายว่ายิ่งเดินยิ่งเข้าไปลึกเรื่อยค่ะ
จนกระทั่งพบชายสองคนเขาบอกหน้าตาเหมือนกัน

ใส่เสื้อและกางเกงสีดำและผมยาว
พาท่านเนี่ยเดินเข้าไปในป่าจนถึงถ้ำห้วยน้ำใส
ซึ่งใช้เวลาเดินอยู่สามวันนะคะ
แล้วผู้ชายทั้งสองคนนี้บอกว่าให้อยู่ในถ้ำไปก่อนเดี๋ยว

ทีนี้ระหว่างที่หลงทางอยู่ในป่าไปเรื่อย

กล้วยดิบบ้างปลีกล้วยบ้างหยวกกล้วยบ้าง
แล้วก็ยอดหวายที่อยู่ใกล้กับถ้ำที่พักที่อาศัยเนี่ยแหละนะคะ
โชคดีค่ะพระเด็ดบอกว่ามีมีดอยู่หนึ่งเล่ม
มีไฟแชคติดย่ามไปห้าอัน
ก็เลยสามารถใช้จุดก่อไฟหุงข้าวหุงอะไรกินได้
พอข้าวสารหมดก็ต้มหยวกกล้วยยอดหวาย
ประทังชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันทุกวันเนี่ยนะ
พระเด็ดตะโกนทุกวันเลยนะคะตะโกนเรื่อยบอกว่า
เด็ดอยู่ตรงนี้นะพระเด็ดอยู่ตรงนี้นะ
คือพยายามตะโกนบอกทุกวันทุกวัน
หวังว่าจะมีชาวบ้านได้ยินแล้วก็มาเจอ
สุดท้ายชาวบ้านก็มาเจอจริงค่ะ

เป็นว่าผู้ต้องสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า

ไม่เคยมีเรื่องหรือว่ามีปัญหากับพระอำนาจ
ในอำนาจที่ถูกศึกไปเลย
พระเด็ดหลงป่าด้วยตัวเองค่ะ
แล้วอยู่นู่นกินอยู่ยังไง
อยู่เป็นเดือน อยู่เป็นเดือนนี่เก่งเลย ตรงยวก เก่งเก่งเดือนหนึ่งพอดีเลยนะเนี่ย นะเดือนหนึ่งสองวันนะ เดือนสองวัน ลงพินาศให้แกฟ้าวแกขึ้นไปก่อน
ผมร่างกายผมก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยไปบ่ไหวผมก็เลยเตรียมเตรียมไปทางซ้ายที่ ว่าอีไปหาทางลงกลับบ้าน ให้ไปผิดทาง อ๋อทางลงกลับบ้าน
ส่วนลูกสาวของพระเด็ดนะคะนางสาวช่อเพชรนวลวัน
พอรู้ว่าเจอพ่อแล้วเนี่ยโอ้โหดีใจมาก
บอกว่านี่ถ้าไม่ติดว่าพ่อห่มผ้าเหลืองอยู่ก็จะวิ่งไปกระโดดกอดแล้วด้วยซ้ำอะค่ะ
แล้วก็รีบขอโทษไปยังในอำนาจหรือว่าพระอำนาจด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยพูดไว้ไงว่า
พระอำนาจเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของพระเด็ด

ก็ไปกันสองคนนะหายไปคนนึง
คนที่ต้องสงสัยก็กลายเป็นอีกคนนึง ที่เหลือ นะคะ ใช่ ค่ะ